มค่ะเดี๋ยวเราขอนี่เลยนะยกมือไหว้ที่จ๊ะอนุโมทนาบุญ จริงๆค่ะสาธุ
กับสองสาวนะคะเพื่อนซีเลยคุณผู้ชมค่ะ
คุณฮายอาภาพรค่ะแล้วก็พี่สุนารีราชศรีมานะคะ
ที่เมื่อวานนี้ค่ะทั้งสองสาวและครอบครัวค่ะพร้อมด้วยคณะบุญกระถิ่น
ได้ไปร่วมกันทอดกฐินสามัคคีค่ะที่วัดธรรมนบพัฒนาวนาราม
จังหวัดนครราชศรีมาซึ่งเป็นวัดในจังหวัดบ้านเกิดของพี่สุนารีค่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอิ่มบุญและรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ
แต่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้ชมคลิปนี้ดีดูดีนะคะ
คลิปที่พี่ฮายเนี่ยกำลังทำการร่ายรำแห่ขบวนกระถิ่นเดินเข้าวัด
แต่ต้องบอกว่าระหว่างทางนี่มีสะดุดค่ะเพราะยังไง
เหล่าพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่มายืนอยู่ข้างเต็มไปหมดเลย
เป็นคุณคุณใจสั่นไหม สั่นสิโอ้โหใครจะไปทนไหวล่ะ
เงินในกระเป๋านี่สั่นเลยคุณผู้ชมค่ะใจก็สั่นด้วยแต่ด้วยความที่เป็นเจ้าแม่นักเสี่ยงโชค
อ่าสักหน่อยสักหน่อยเดี๋ยวไม่ให้เสียชื่อ

กรุบกริบค่ะไม่ปล่อยผ่านนะคะพี่ฮายรีบพุ่งเข้าไป
ส่องดูตัวเลขทันทีจะได้เลขอะไรเดี๋ยวขอเบิ่งซัดแน่ค่ะ

คือมันมีหลายเลขมากดูไม่ทันแล้วมันไกลมาก
เออนี่คุณคุณต้องรำเข้าไปแบบนี้นะคุณอาจจะได้เลขเด็ดก็ได้นะ
อยากจะไปอยู่ตรงข้างหลังขบวนเหมือนกันนะ

ก็พยายามส่องแล้วแต่ส่องอีกนะพี่ฮายเสี่ยงเลขอะไรมานะคะ
แต่ก็ยังไม่เห็นว่าซื้อคือมันไกลจริง
ส่วนใครที่อยากรู้ว่ายอดกระถิ่นได้เท่าไหร่นะคะ
พี่สุนารีก็ไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตรอเกอร์นะจ๊ะ
โพสต์บอกทันทีค่ะว่ายอดกระถิ่นจากการร่วมบริจาค
ได้เงินจำนวนทั้งสิ้น หกแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อย
อันนี้ดิฉันบอกกันแบบว่าชัดเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นยอดกะทิยอดกะทิ
อย่าคิดมากของแบบนี้บุญใครบุญมันดวงใครดวงมันที่สำคัญทำมาหากินจ้า
ถูกต้องแล้วค่ะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกที